วันนี้เนี่ยตำรวจได้นำตัวไปขออนุญาตฝากขังเป็นผลัดแรกนะคะ

แต่สารท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปได้

แต่มีข้อห้ามห้ามเดินทางออกนอกประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่ทางตำรวจเนี่ยตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
จะต้องมีการตรวจสอบเส้นทางการเงิน คุณแพทณปภาภรรยาของคุณเบนซ์เรซซิ่งเพิ่มเติมด้วยค่ะ พนักงานสอบส
การตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่งนำตัวนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่งผู้ต้องหาไปยื่นคำร้อง
ขอฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
ก็คือตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบเจ็ด มีนาคมนี้
เนื่องจากว่าการสอบสวนยังไม่เสร็จนะคะ
ต้องสอบสวนพยานสำคัญอีก ยี่สิบ ปาก
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว

จากคดีมีการกระทำความผิดลักษณะเป็นเครือข่าย
กลัวว่าถ้าได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกไป
ผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
คดีนี้ตำรวจปราบรามยาเสพติด

กับนายนัทพลนาคคำหรือบอย
และในเบ้นว่าสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป

และได้กระทำความผิดฐานฟอกเงินร่วมกัน
ซึ่งการสืบสวนสอบสวนเชื่อว่าในบอยเนี่ย
นำเงินที่ได้จากการขายยาเสพติด
ไปให้กับในเบ้นฟอกเงิน
ด้วยการซื้อทรัพย์สินหรือถือครองทรัพย์สิน
โอนเงินเพื่อนำไปแปรสภาพในธุรกิจ

พบความเชื่อมโยงของเส้นทางการเงินระหว่างทั้งสองคนค่ะ

มีการโอนเงินระหว่างกันประมาณแปดล้านเจ็ดแสนบาท

ยังได้ถือครองทรัพย์สินโดยใช้ชื่อในเบ้นในการทำสัญญา
เช่นรถยนต์และรถจักรยานยนต์
ส่วนการซื้อรถยนต์ลัมโบกินี่สีเทา

ซึ่งในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ทนายความค่ะคือนายสิทธิโชคตรีเนธยื่นคำร้อง
พร้อมหลักทรัพย์เป็นบัญชีเงินฝากประจำธนาคารออมสิน
แสนบาทขอปล่อยตัวชั่วคราว
ศาลอาญาท่านมีคำสั่งอนุญาตนะคะ
ให้ในเบ้นได้รับการประกันตัวออกมาตีราคาประกัน ห้าแสน บาท
แต่มีกำหนดเงื่อนไขก็คือห้ามเดินทางออกนอกราชนาจักร
สารท่านนัดรายงานตัวอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้า

ขณะที่พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขบอกว่าตำรวจจะต้องมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินทุกเส้นทางของในเบนซ์ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าจะต้องตรวจสอบไปถึงภรรยาด้วยนะคะ ภรรยาก็คือคุณแพทณปภานักแสดงสาวชื่อดังนั่นเองค่ะ